อุกอาจค่ะอยู่กลางเมืองโคราชเลย
เขาขี่สามล้อมาทำทีเหมือนจะมาส่งแก๊ส
แต่ปรากฏว่างัดแผงร้านแตงโมขโมยเงินไปได้ค่ะ
นี่เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะผู้เสียหายคือเป็นพ่อค้า
ขายตังโมอยู่ที่บัวใหญ่ที่นครราชศรีมา
คุณธนฤทธิ์เข็มแสงก็ร้องผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เจ้าขโมยเนี่ยมันมางัดแผงขายตังโมของผม
แผงผมเนี่ยดูสิคือตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเทศบาลเจ็ด

เอาจริงนะคือแผงก็ไม่ได้แน่นหนาอะไร

แต่พอหลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งกับตำรวจเอาไว้แล้ว

ไม่รู้ว่าป่านนี้คนร้ายหนีไปไหนแล้ว

บอกว่าวันนั้นผมติดธุระผมเลยปิดร้านเร็ว
แต่พอมาเปิดร้านวันรุ่งขึ้น
สังกษีที่มันตีเป็นผนังข้างร้าน

พอเข้าไปดูเอ้าทั้งถังแก๊สทั้งเงินสดในกระป๋องเงินทอน
แล้วก็พระเครื่องที่มันอยู่ในร้านหายไป
ก็เลยไปสอบถามร้านขายของที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็เลยรู้เลยว่าคนร้ายมันเข้ามาขโมยแน่
เพราะว่าร้านตรงข้ามเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันนั้นเนี่ย มีรถสามล้อเครื่องมาจอดอยู่หน้าร้าน

คนนึงเนี่ยก็ทำทีเป็นหยิบถังแก๊สแล้วเดินเข้าไปในร้าน
คือเหมือนกับจะมาส่งแก๊สแต่ว่าร้านปิดแล้วนะ
ทีนี้คนที่ขี่รถสามล้อเครื่องเนี่ยเขาก็เห็นว่า
มีร้านตรงข้ามยืนดูอยู่
คนขี่สามล้อเครื่องมันก็เลยขับขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
ปล่อยให้คนร้ายอีกคนนึงน่ะนอนอยู่ที่เปรย์ข้างร้าน
ไปสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
คนที่ขี่สามล้อเครื่องเนี่ยมันก็กลับมามารับคนร้ายอีกคนนึง
แล้วก็เอาถุงบางอย่างขึ้นรถขับออกไป
มารู้ทีหลังจากเจ้าของร้านตังโมว่าอ๋อ
ร้านโดนงัดแปลว่าจะต้องเป็นเจ้าโจรสองคน
ที่มันขี่สามล้อเครื่องมาแน่เลย
บางทีก็คิดอยู่แต่บางทีก็
ว่าเขาเอาอะไรมาส่งให้เออเพราะเห็นเห็นถังหิ้วถังแก๊สเข้าไปไง ก็สองจิตสองใจไงก็เลยจะเป็นโจรหรือว่าจะ
จะเป็นแบบ อืมคนเขามาส่งแก๊สหรือเปล่าแล้วเขาก็รอนะ
เขาก็รอหมามันก็เห่า อยู่อยู่นานเหมือนกันแหละ
นี่ไงตอนนั้นก็สองจิตสองใจอยู่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
แต่พอเจ้าของร้านตังโมบอกว่าโดนงัดร้านนี้อ๋อเลย

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไปหารถสามล้อเครื่องที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
รวมถึงต้องไปดูด้วยว่าขี่ไปทางไหน
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่คงได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ